สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามนะครับวันอังคารที่ผ่านมาเราได้ดูฟอร์มของทีมชาติชุดใหญ่ในการอุ่นเครื่องกับทางอุซเบกิสถานไปแล้วนะครับ
เดี๋ยววันนี้ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเข้าสัญญาณทางไทยรัฐทีวีแล้วจะเตะเวลาหนึ่งทุ่ม
ติดตามฟอร์มของรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
เจอกับทีมชาติรักนะครับในรุ่นอายุเดียวกัน

ก่อนศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกของทีมไทย
ซึ่งจะเป็นเจ้าภาพในช่วงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม

ดูความพร้อมกันหน่อยนะครับวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
สำหรับการฝึกซ้อมเมื่อวานก็จะเป็นการฝึกซ้อมเพื่อ ทบทวนเชิงการเล่น
รวมถึงการจัดผู้เล่นเสื้อตัวจริงที่จะใช้เจอกับทางอีรักษ์นะครับ
เราลองดูกันหน่อยครับทางโค้ชระอิสระศรีทโรนะครับ
ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของทีมชุดนี้ก็เตรียมปรับ
คนแรกจากเกมที่แพ้ชมบุรีหนึ่งต่อสองในการอุ่นเครื่อง
หลังจากเห็นฟอร์มนักเตะสำรองหลายคนโชว์ฟอร์มดี
เกมอุ่นเครื่องแล้วก็ในการฝึกซ้อม
ก็คาดว่าจะเล่นระบบ๔๒
ผู้รักษาประตูครับจะให้โอกาสนนม่วงงามนะครับ
ด่านในวัยยี่สิบปีลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริง
แบ็คซ้ายนะครับชัยวัดโบราณที่กลับมาจากชุดใหญ่
ออกสตาร์ทแทนที่ของสุริยาสิงหมุ้ยที่ถูกเรียกไปติดชุดใหญ่แทน
แบ็คขวาเป็นรัฐนากรใหม่คามิเซ็นเตอร์
ใช้สลิงคานพรมสุภะจับคู่กับชินพัฒน์ลีออก
ด้านกลางครับตัวขับเคลื่อนเกมจะใช้ทางชวัฒนวีรชาติ

ส่วนตัวลุกสามคนจากซ้ายไปขวาก็คือพิชาอุทรา
พานุเดชใหม่วงและอานนท์อมรเลิศศักดิ์
และกองหน้าตัวเป้าคนเดียวครับเจรบสัมภาวดี
การพบกันของไทยกับอีรักษ์ในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ
ล่าสุดเจอกันในศึกเอเชียนเกมในปี สองพันสิบ
ที่อินชรเกาหลีใต้ในครั้งนั้นครับ
จากจังหวะนี้เลยครับลูกโมงของยูนิสมามูธ
ทำให้อีรักษ์นั้นชนะไปหนึ่งต่อศูนย์ในนัดชิงเหรียญทองแดงครับ
มามูสเนี่ยไม่ใช่นักเตะอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับ
เขาเป็นนักเตะที่เล่นโคต้าเกินกว่าอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับ
ก็เป็นช่วงเวลาที่ไทยเรานั้นโชว์ฟอร์มไม่ดี
กับทีมชาติในยุคของพิซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับ

เข้าสัญญาตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบ นาทีเป็นต้นไปครับ
ติดตามความมันกันได้ในเกมอุ่นเครื่องนัดนี้ครับ
ย้ำอีกครั้งกติกาคู่นี้นะครับ
เปลี่ยนตัวได้ตลอดครับดังนั้นจะได้เห็นฟอร์มของหลายคน
เฉพาะรายวัชนั้นก็ต้องติดตามเกมนี้เหมือนกันครับ